ชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทองเขาบอกจับได้สักทีคนร้ายมาขโมยรถเข็น
รถเข็นที่พระท่านใช้บินทบาทแล้วก็ถังน้ำมันสองร้อยลิตร
ใบไอ้เถียงคอเป็นเอ็นเนี่ยภาพมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
รักอะมันไปไหนแล้วผมไม่เลี้ยวกลับมาหรอก ก็เขาเห็นนะถึงได้เลี้ยวถ้าเขาไม่เห็นมึงจะเลี้ยวมาไหมเนี่ย ผมก็เอารถมาคืนอยู่แล้ว ผมไม่
เคยไม่เคยรักด้วย ปกติก็ให้ยืมก็ให้ยืมคนทำงานทำงาน รักขโมยมันขโมย ใส่แมสก่อน ไม่ แต่ผมไม่เสียประวัติทำไมครับ ไม่มีประวัติเลย
ผมไม่ได้รักพี่พอแล้ว ขอที่แม่ประวัติมันน่ะ

โอ้เถียงคอเป็นเอ็นเป็นอย่างนี้นี่เอง

ช่วยกันจับตัวนายสถาพรตาสุวรรณอายุสามสิบสองปี
จับได้หน้าวัดจำปาหล่อนี่แหละนะครับ

แล้วก็ถังน้ำมันเปล่าแบบถังนี้นะฮะ

แห่กันมาดูไม่พอมารุมต่อว่า

นะบอกไม่ได้ขโมยก็ขอยืมไง
ขอยืมถังน้ำมันไปใส่ขยะแล้วเดี๋ยวเสร็จเนี่ยจะเอามาคืน

เพราะว่าพฤติกรรมของนายสถาพรเนี่ย
เข้าออกวัดบ่อยที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาโกรธกันเนี่ยคุณผู้ชม
มาจากแบบนี้ที่ผ่านมาลักเล็กขโมยน้อย
ตามวัดตามบ้านเรือนของประชาชนอยู่เป็นประจำ
แต่มันไม่มีหลักฐานมัดตัวจนกระทั่งครั้งนี้แหละ
นะฮะชาวบ้านเฝ้ากันเฝ้ากัน
บางคนไม่ได้นอนนะเพราะระแวงว่าคนร้ายจะมาขโมยทรัพย์สิน
เมื่อวานนี้มีคนเขาเห็นสถาพร
ขี่รถจักรยายนมาขนนี่ฮะนี่ฮะในภาพวงจรปิดครับ
นี่ครับขี่รถมาขนถังน้ำมันออกไป
คราวนี้หลักฐานมันชัดช่วยกันล้อมจับ
แล้วโทรเรียกตำรวจให้มารับตัวไป
เจ้าตัวขัดขืนนะขัดขืนแบบในคลิปแบบเถียงคอเป็นเอ็นอะ
มีการถามด้วยมาจับผมไม่เสียประวัติ
ทำไมพูดจบเท่านั้นชาวบ้านขำกันกลิ้งเลย
บอกประวัติเองมันโชคโชนอยู่แล้วเออนะ
ไม่เสียไปมากกว่านี้แล้ว ไม่เสียไปมากกว่านี้นะชาวบ้านว่า
ตำรวจสพเมืองอ่างทองควบคุมตัวนายสถาพร
ดำเนินคดีที่โรงพักครับชาวบ้านก็โล่งใจนะฮะ
จะได้เลิกหวาดระแวงสักทีแต่ขอเตือนครับ